ต้องขึ้นด้วยแฮชแท็กคนแมนสองพันสิบแปดค่ะ
ก็ต้องมีการต่อคิวถูกไหมคะ ต่อคิวแล้วก็ตามลำดับ พอถึงคิวเราเราก็ไปกดถูกไหมคะ แน่นอนค่ะ
แต่เหตุการณ์นี้ค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งจู่ค่ะผู้หญิงเขาต่อคิวอยู่ดี
ตัวเองมาจากไหนก็ไม่ทราบมาแซงคิวเขาค่ะแล้วผู้หญิงคนนี้ก็พยายามบอก
สะกิดสะกิดสะกิดตัวไม่พอนะสะกิดต่อมจิตใต้สำนึกบอกว่าพี่
พี่พี่แซงคิวหนูอะค่ะพี่ต้องต่อหลังหนูสิเขาทำไงอยู่ไหมค
ยังไงคะ เขาด่ากราดเลยไหมคะ สารพัดสัตว์เนี่ยออกมาจากปากเขาเลยนะคะเขาด่า
และที่สำคัญบอกว่าเป็นผู้ชายนะจะต่อยให้หน้าหงายเลยคุณผู้ชม

แล้วมึงไม่อายป่ะมึงแซงคิวกูเนี่ย นี่ถ่ายหน้ากูเนี่ยถ่ายโพสเนี่ยถ่ายมาใกล้ๆกูเนี่ย เออโพสเลย เห็นเปล่าเห็นชัดเปล่า เออเนี่ยค่ะคุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้พยายามที่จะทวงถามเฮ้ยไม่อายเหรอเนี่ย
แซงคิวฉันเนี่ยฉันยืนต่อคิวอยู่ก่อนคุณเนี่ยไม่อายเหรอผู้ชายโอ้โหแค่นั้นแหละค่ะ
บันดาลโทษะโมโหเกลี้ยวกลาดขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
เดี๋ยวเถอะถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยจะต่อยให้หน้าหงายไปแล้วต่อยให้หน้าขมัมไปแล้ว
แล้วผู้หญิงเนี่ยจุดนี้คุณผู้ชมนี่เป็นท้ายคลิปแล้วนะ

ผู้หญิงเขาก็พยายามที่จะเบนกล้องไปเบนกล้องไปแล้วก็ซูมเข้าไปให้เห็นหน้าชัด
ผู้ชายก็ยังท้านะมานี่มานี่มาถ่ายใกล้นี่มาถ่ายให้เห็นหน้าใกล้เนี่ย

ตอนแรกบอกว่าถ้าเป็นผู้ชายจะต่อยให้หน้าขมัมแต่ทีนี้หลังเป็นผู้หญิงก็จะยืนยันจะต่อยแล้วนะ
ใช่ปรากฏแล้วคุณผู้ชมค่ะก่อนที่เงินจะออกจากตู้เนี่ยเงินยังไม่

คลิปนี้ถูกแชร์โดยเพจดังเพจหนึ่งค่ะ
ก็ลักษณะคือพฤติการของผู้ชายปรากฏตามคลิปที่คุณผู้ชมได้ยินแล้วก็ได้เห็น
เมื่อสักครู่นี้นะแต่ว่าใจความสำคัญที่คลิปนี้เนี่ย
เขาโพสต์ลงมาแล้วมีการขึ้นแคปชั่น
ระบุข้อความแบบนี้ว่าแบบนี้ก็ได้เหรอ
แค่บอกว่าพี่แซงคิวหนูนะพี่ต้องต่อหลังหนูนะ
แต่คำพูดที่ผู้ชายพูดจากปากคนนี้คือ
อย่ามาปากดีอีเอี้ย
คุณผู้ชมรู้ว่าพูดว่าอะไรนะ
คือแซงคิวคนอื่นแล้วยังชี้หน้าด่ามันเกินไปไหม
คนอื่นเขารอคิวกดเงินกันสี่ห้าคน
แต่คุณมาจากไหนก็ไม่ทราบมาแซงคิวคนอื่น
คุณอายบ้างไหมคุณอายไหมที่มาแซงคิว
โดยเฉพาะเป็นผู้หญิงด้วยเนี่ยด่าผู้หญิงจะต่อยผู้หญิง
มันไม่เท่หรอกนะเหตุการณ์นี้ถามว่าเกิดที่ไหน
พิศนุโลกค่ะ มีการไปสืบมาแล้วนะ มีการไปสืบมาแล้วนะ
คุณผู้ชมหลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะคะ
ชาวเน็ตเขาก็แน่นอนว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์ส่วนใหญ่เลยนะ

พูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าเก่งจังโดยเฉพาะผู้หญิงกับเด็ก
ผู้ชายทำไมไม่มีมารยาทเลยแซงคิวเขาแล้ว
ยังไปด่าเขาอีกยังไปขู่ทำร้ายผู้หญิงอีก
ไม่แมนเอาซะเลยให้เดานะ
ชายคนนี้คงไม่กล้าแซงคิวคนที่เป็นผู้ชายด้วยกันหรอก
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปแซงคิวคนที่เป็นผู้ชายด้วยกัน
น่าจะขมัมเองอะค่ะนึกออกไหม
คุณผู้ชมขณะเดียวกันนะคะหลังจากที่เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะก็ติดต่อไปที่คนที่เขาใกล้ชิดกับชายคนนี้
ชายเจ้าของเรื่องคนที่ไปด่าเขาเนี่ยนะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าผู้ชายคนที่อยู่ในคลิปเคยถูกจำคุก
แล้วก็เพิ่งถูกปล่อยตัวออกมาได้ปีกว่า
ข้อหาอะไรคะข้อหาไปทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นคนใจร้อนเลือดร้อนมีนิสัยก้าวร้าว
เคยถูกจำคุกมาแล้วปีกว่าแล้วก็เพิ่งพ้นโทษมา
ข้อหาคือทำร้ายร่างกายผู้อื่น
แล้วก็กลับมาก่อเหตุลักษณะเดียวกันแบบนี้อีกนะคะ
ส่วนกรณีที่เพจดังออกมาลักษณะคือเหมือนแฉนะ
แฉว่าผู้ชายคนนี้จริงแล้วไปเปิดหอพักให้เช่าในพื้นที่จังหวัดพิศนุโลก
ถามว่าเรื่องนี้จริงหรือเปล่าเอ๊ะคือฐานะเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับลักษณะนิสัยเลย
ชาวเน็ตเขาว่าแบบนั้นนะปรากฏว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ
ผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมเป็นลูกชายของเจ้าของหอพักให้เช่าในจังหวัดพิศนุโลก
แล้วก็มีคนที่เข้าไปคอมเมนต์นะให้ข้อมูลมาน่าสนใจมาก
เรื่องของข้อกฎหมายนะคุณเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
ถ้าเกิดว่าดูจากพฤติการแบบนี้สามารถที่จะแจ้งความเอาผิดได้
หมายถึงผู้หญิงที่เป็นคู่กรณีกับผู้ชายคนนี้นะ
สามารถที่จะไปแจ้งความเอาผิดได้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
ก็คือดูหมินซึ่งหน้าอันนี้คุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับหรือมาตราสามเก้าเจ็ดค่ะ
รังแก่ข่มเหงคุกคามหรือกระทำการใดให้ได้รับความเดือดร้อนรำคาญอับอาย
อันนี้คือต้องระวังโทษปรับไม่เกินห้าพันบาทเอาเถอะ
ถ้าไปดูประวัติคุณคุณเคยถูกจำคุกมาแล้ว
สารเขาเนี่ยเขาเอามาเป็นเขาเรียกอะไรนะ

โดนอีกปุ๊บมีพฤติกรรมชัดเจนแบบนี้ปุ๊บเดี๋ยว เข้าอีก ถูก
ค่ะก็ขึ้นอยู่กับผู้หญิงเจ้าของคลิปแล้วนะคะ